ขึ้นชื่อว่าขโมยมีอะไรขโมยได้ขโมยหมดนะ
โดยเฉพาะยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ยุคนี้นะคะ
ตาชั่งเก่ายังขโมยเลยคุณผู้ชมมีคลิปให้ดูเชิญค่ะ
ไม่ใช่แล้วเราเราเราทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวมันเป็นตัวแบบมันทีหลังมันก็โฉบไปหากินอย่างนี้ตลอด
มันไม่เห็นหน้าไงมันมืดนะมันย้อน
รูปร่างคนทรงอย่างเงี้เดี๋ยวมึงก็เลยเสร็จ
ถ้ามึงดูกล้องอย่างเงี้ยถ้าดูในโทรทัศน์อย่างเงี้ย
จะเต็กจะเหลือเนี่ย

ต้องมั่นใจเบอร์ไหนถึงกล้าขโมยตราชั่งนี่นะคะ

แล้วลงไปแล้วลงไปแล้วค่ะไปหน้าร้าน
ร้านเนี่ยเขาขายอาหารสดนะฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะไปซื้อของเปล่าเลยค่ะ
ลงจากรถแล้วก็บึงไปขโมยตราชั่งเก่านะฮะ
ที่วางอยู่หน้าร้านแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์ขึ้นเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวซอยวัดเทียนดัด
อำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐมช่วงสักประมาณบ่ายสามโมง
ของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะ
เพจเจม้อยวีพลัสค่ะนำมาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
สงสัยคงไม่มีอะไรจะขโมยแล้วตาชั่งเก่ายังเอาไปได้
หน้าบ้านไม่มีใครอยู่วางกิโลไว้แบบนี้ทุกวัน
เพราะตอนบ่ายถึงเย็นจะขายไก่และขายหอยลายจู่
มีมือดีมาฉกกิโลไปก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ให้เตือนภัย
เพื่อเพิ่มความระมัดระวังนะคะ